เครื่องบินเนี่ยกำลังจะเข้าหลุมจอดก็จะมีตัวรถลาก ลากไป แล้วก็ ใช่ ค่ะ
เครื่องบินอยู่ก็ลากลากกันไปเลี้ยวจะเข้าหลุมจอดเนี่ยระหว่าง
เลี้ยวเนี่ยอุปกรณ์ที่มันเชื่อมต่อลากระหว่างรถลากกับเครื่องบินมัน
ขาด อ่า คล้ายๆสลิง แต่ว่าด้วยความที่ คือคล้ายๆเหมือนกับสายสลิงที่ เชื่อม กันอยู่อืม
เครื่องบินมันก็ใหญ่น้ำหนักมาหลายตันมันยังคงมีแรงเฉื่อยมี
ไปทับตัวรถลากแล้วบนรถลากนั้นมีเจ้าหน้าที่อยู่สองคน โดนทับ ค่ะ
ไปเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่งนะครับอันนี้คือเที่ยวบินดีดีหก
เส้นทางดอนเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะก็ไปชนทับกับรถลากเครื่องบิน
ระหว่างที่กำลังจะลากเครื่องบินเข้าไปยังหลุมจอดเพื่อไปรับผู้โดยสาร
จะเดินทางจากดอนเมืองไปนครศรีธรรมราชนะแต่ว่าอุปกรณ์การเชื่อมต่อการลากนั้นมันมัน
หลุดมันขาดครับนะทำให้คนขับรถลากนั้นต้องหยุดรถทันที
แต่เครื่องบินมันยังคงมีแรงเฉื่อยยังคงแล่นไปอยู่ครับ
เครื่องบินก็ไหลเข้าไปทับกับรถลากพอดีนะเครื่องบินเนี่ยเสียหาย
ค่ะในส่วนของใต้ท้องแต่ว่าคนขับรถลากนี่สิครับ
บาดเจ็บสาหัสหนึ่งแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อีกคนนึงก็บาดเจ็บนะฮะทางด้านของร้อยโทสัมพันธ์
ขุทรานนท์เป็นผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองก็บอกว่า
ก็มีการให้สำนักงานการบินพลเรือนทราบแล้วมีการรายงานไปแล้ว
ซึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอยู่ในส่วนของการบริหารงานภาคพื้น
ไม่ได้เกิดขึ้นบนอากาศนะครับจึงไม่ได้เก็บเรื่องของอ่า
พิทักษ์ตัวเครื่องบินเอาไว้นะฮะซึ่งหมายความว่ามันไม่มีเรื่องของ
กล่องดำในการบันทึกข้อมูลการพูดคุยเพราะว่ามันเกิดระหว่างการลากในในภาคพื้นดิน
คือลงจอดแล้วว่าอ่าใช่ครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยนะฮะ
ก็ทราบว่านกแอร์จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนจากความบกพร่องที่มันเกิดขึ้น
ว่ามันเกิดจากอะไรอุปกรณ์หรือว่าคนหรืออะไรแล้วก็จะมีการว่า
วางมาตรการในการป้องกันกันต่อไปนะครับแล้วก็หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ครับ
การบินนกแอร์ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องบินใหม่นะฮะในเที่ยวบินที่จะทำการบิน
แล้วก็ออกเดินทางล่าเช้ากว่าเดิมนั้นประมาณชั่วโมงกว่านะ
ก็ออกเดินทางจากแปดโมงสี่สิบก็เป็นเก้าโมงห้าสิบนะครับ
ก็เสียใจกับเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ